อย่างน้อยมึงก็รอให้เขาเสิร์ฟให้เสร็จก่อน ไม่ต้องรอ

มามา ฮัลโหลครับเชฟ เชฟครับยี่สิบ อ่าครับผม
ไหร่นะ ยี่สิบแปดจานเชฟคนไม่ใช่วัววัวใช่ยี่สิบแปดครับ
ไปได้กินหมด ปกติพี่พากุ้งล่าไปกินในน้ำครับ

คุณจะต้องยิ้มใส่กันครับ

ไปเมื่อยเหงือก

พี่เอ้ย พี่ไปอุด
ฟันบ้างนะ ไม่เคยยิ้มเลยขนาดนี้มาก่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมฮัลโหลเชฟเชฟครบครบละครบละสิบหนึ่งนาทีครับครบละฮะ ลดให้ครึ่งหนึ่ง

ครึ่ง หนึ่ง ครึ่งหนึ่ง หนึ่งยี่แปด สิบ สี่ โอเคครับเชฟอุ่นครับ สิบ สี่ ป่านจ๊ะ ดูตัวอย่างพี่นะจ๊ะ เหรอ

ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วขึ้นรถ เร็ว งงงงงงงงรีบจนงงเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ไปแล้วเว้ย ค่ะ คันไหนคันนู้น
แล้วเว้ย วาวาน่า สิบเอ็ดสิบสอง

เดียววะ โอ้ ไม่ไหวแล้วเนี่ย จะตามมันทันไหมเนี่ย ไปเลยพี่ นี่ไงบาบาน่า บาบาน่า เฮ้ย โอ้ยแต่ไก่แบบโอ้โห จะอ้วกเลยเนี่ยแน่นเกิน ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปสั่งเลย ไปสั่งเลย ไปสั่งเลยไปสั่ง เท่าไหร่นะหนึ่งพันป่ะ

เดิร์นแบบ tropical ร่มรื่นริมถนนลาดกระบัง เน้นอาหารสไตล์ฟิ

อาหารด้วยความรู้สึกโปร่งสบาย เพราะตกแต่งใน

นี้ตั้งอยู่ที่ริมถนนลาดกระบัง มาเลยมาเลยมาเลยมาเลยมาเลยพร้อมพร้อมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทีมคุณก๊อฟวางนี้วางเงินไว้ หนึ่งพัน สวัสดีค่ะ
บาทครับ จะได้ sea bass fillet ทอดน้ำปลา จำนวน ค่ะ ครับ
สี่จานครับ ฮะ สี่จาน

สี่สิบ ขายห้าร้อยก็ได้มันดูแพง

ครับ ไม่ได้เหรอ ใจร้ายอะ สี่จานคนละ สองโอ้โหโอ้ย สี่จาน

แล้ว
นี่ไงนี่ไงวาวาน่านี่ไง เอาเลยเอาเลยเอาเลย คาเฟ่บาร์ ไปไปไปไปไปไปไปไป นี่นี่นี่ วาวาน่า บาร์ ที่

หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เฮ้ยโอเคหมดเลยนะ แต่พี่ อร่อย อร่อยทุกอัน

ไม่ได้คิดซะว่า acting นี้เป็นแบบเรา
เป็นนักกิน มุมมาม ค่ะ โอเครับ

Action
อืม พ่อเยี่ยม อืม อืม มา อะไรวะ
พี่ ขอครับขอเลยครับขอเลยครับ
อืมเอาไป
ครับพี่ เยี่ยมครับ อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ อ๋อไม่ถามเขา

เมนูซีบาสฟิเลทอดน้ำปลา
เมนูปลากระพงเนื้อดีที่นำมา fillet ให้เนื้อพอดีคำ
จากนั้นนำมาชุบแป้งทอดจนกรอบนอกนุ่มใน
และจะตกแต่งด้วยเครื่องเคียงเป็นสลัดผักนานาชนิด
เสิร์ฟคู่กับน้ำปลารสเด็ดและน้ำจิ้มรสแซ่บแบบไทยๆ
รับรองว่าเมื่อได้ทานจะติดใจ
เพราะไม่เหมือนปลาทอดน้ำปลาที่ไหนแน่นอน

ทีมคุณพระกุ้งวางเงินไว้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ
จะได้ซีแบสฟิเลทอดน้ำปลาจำนวนสี่จาน

แถมไปแล้วครับ ต้องแถมต้องแถมเพราะว่าของเราพันหนึ่ง